คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้นะคะเจ้าของคลิปกับชาวเน็ตตั้งคำถาม
กลับไปที่สหทหารสองคนนี้ว่าทำเกินกว่าเหตุไปไหม
เธอแค่จะไปตระเวนรับซื้อลูกยอแต่กลายเป็นว่ามาตรวจค้นเธอ
ขอตรวจค้นยาเสพติดพยายามเข้าใจทำความเข้าใจ
เข้าใจได้แต่คันว่าถึงขั้นถือปืนเล็งมาที่เธอ
อันนี้เข้าใจไม่ได้คุณผู้ชมดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
ปืนแบบนี้ตกใจเลย มันมีแต่ผู้หญิงค่ะ มีแต่ผู้หญิงไม่ต้องถือปืนก็ได้ สั้นเลยนี่เห็นถือปืนมึงรู้เหรอเขาไม่ต้องถือปืนพอพอพอจะจับจะจับ เอาเอาให้เพิ่นไป จะตรวจรถ เจ้าที่ เจ้าที่ไม่รู้ว่า รถคันนี้เป็น เป็นเป็นผู้ร้ายหรือผู้ดี แต่คือมีความสงสัยได้รับแจ้งจากสายข่าว
ผู้ชายคนนั้นก็พยายามที่จะชี้แจงอะนะ

คนในรถเนี่ยเป็นผู้ดีหรือผู้ร้ายนะคะก็เลยต้องถือปืนไว้
ลักษณะคือป้องกันตัวไว้ก่อนนะคะแต่เจ้าของคลิปเนี่ย
ซึ่งเป็นคุณผู้หญิงเธอบอกว่าเธอตกใจอืม
ตกใจนะคะเพราะว่าเห็นชายเห็นไหมฮะกางเกงลายพลาง
สวมเสื้อยืดทหารนั่นแหละนะคะถือปืนพร้อมยิงอะ
แล้วมีทหารอีกคนหนึ่งตามมาสมทบเพื่อขอตรวจค้นรถกระบะ
ตรวจค้นหายาเสพติดพอค้นเสร็จปุ๊บปรากฏว่าไม่มีสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะคะ
ทหารทั้งสองคนก็เลยเก็บปืนแล้วก็จากไปค่ะ อุ้ยในในข่าวนี้พี่ผู้หญิงคนนี้เขาไปคนเดียวไหม
ไปกับเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งเมื่อสักครู่ได้ยินใช่ไหมคะบอกว่าใจเย็น
ใจเย็นนี่ในรถมีแต่ผู้หญิงนี่ค่ะเขาก็พยายามแสดงตัวนะว่าเขาเป็นทหารจริงไม่ใช่ตัวปลอมนะคะ
เอาบัตรมาให้ดูแบบนี้ค่ะแต่ทีนี้พอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไป
ชาวเน็ตตั้งคำถามกลับไปที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ว่าท่านทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
ทำไมต้องกระทำเยี่ยงนี้กับคุณผู้หญิง นะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยกับผู้หญิงที่เป็นเจ้าของโพสต์คลิปนะคะ อืม
เธอบอกว่าเธอเป็นเกษตรกรปลูกตะไคร้แล้วรับซื้อผลลูกยอไปขายต่อ
ก็เลยขับรถกระบะตระเวนไปหารับซื้อผลลูกยอที่บ้านผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดน้องคาย
กำลังจะลงไปถามหาซื้อลูกยอที่บ้านหลังหนึ่งปรากฏว่ามีชายแต่งกายในชุดทหารขับรถมาสองคัน
คันแรกจอดดักหน้าเล็งปืนมาที่รถของเธออีกคันจอดประกบข้างก่อนที่จะถือปืนมาขอค้นรถของเธอ
โอ้โห เอาล่ะสุดท้ายแม้ว่าไม่เกิดอะไรขึ้นแต่เธอบอกว่าฝันนี้ดีฟอค่ะ
ทุกวันนี้กลับมาถึงบ้านแล้วยังตกใจไม่หายเลยนะคะนอนไม่หลับทั้งคืนค่ะ
ส่วนที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เธอบอกว่าเธอเชื่อแบบนี้นะลึก
ว่าเธอเนี่ยอาจจะเป็นตัวเธอเองที่ดวงตกก่อนหน้านี้รถก็ไปชนสองรอบ
ไปทำพิธีสะดอกเคราะห์อาบน้ำมนต์มาแล้วก่อนเกิดเหตุเหตุการณ์คลิปนี้ ก็ฝันประหลาดประหลาด
ฝันเห็นเปรตตัวดำสูงใหญ่นำก้อนหินมาคว่างปลาใส่รถเธอ
เธอก็เลยเอาก้อนหินปลากลับคืนไปใส่เปรตทุกครั้งนี่แหละค่ะสุดท้ายเธอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
น่าจะเป็นลางร้ายสำหรับเธอนะคะ คือพูดอย่างกลางๆและเป็นธรรมนะครับ
ลักษณะแบบนี้คือทหารเขาก็อยู่ในชุดปรับปรามยาเสพติดได้ลักษณะนี้คือสายคงรายงานมา ค่ะค่ะ
แล้วก็อาจจะไปบังเอิญตรงกับรถเนี่ยลักษณะของสีหรืออะไรก็ตามแต่
แต่ถ้าเห็นผู้หญิงแบบนี้ครับผมว่าไม่ต้องถึงขั้นกับชักปืนออกมาก็ได้มั้ง
ทหารสองนายร่างกายกำยำน่าจะน่าจะเอาอยู่แหละ นะครับ ครับ
คือถ้าคนบริสุทธิ์เขาจะตกใจครับถ้าคนร้ายอาจจะไม่ตกใจหรอกครับ